ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพิ่งทราบกันไปสดร้อนเลยนะคะว่า

ใครคือผู้โชคดีที่ได้เงินรางวัลสิบล้านบาท
จากการทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะคุณผู้ชม

ดาดาราศิลปินมากหน้าหลายตาที่ยกทัพกันมา

ตามพี่แจ๊กกะรีนไปลุยกันเลยค่ะ

สำหรับการจับรางวัลผู้โชคดีจาก
ปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลกนะคะปีนี้
ซึ่งแน่นอนนะคะโอ้โหวันนี้ค่ะ
สันอย่างหนึ่งก็คือต้องยกให้ดาราค่ะ
วันนี้ทั่วฟ้าเมืองไทยเดินทางมาเป็นสักขีพยาน
แล้วก็มาร่วมจับฉลากแบบนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งนะคะโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักมาก
เบอร์ใหญ่ค่ะอย่างพี่แอนทองผสมนะคะ

นักแสดงจากช่องเจ็ดสีนะคะนี่ไงคะ

สายนางงามก็มีทั้งมิสแกรนด์แล้วก็มิสทีนไทยแลนด์ค่ะ

ก็มีกันนพัฒน์มาหยอกเอิญกับวิววรรณรสค่ะฝ้ายเวรุลีมังกรประพาวินค่ะ
ว่านักร้องสายร็อกอย่างกวางเอบีนอร์มอลพี่พารพลปั๊บปูเตโต้ต้าพาราดอก
Yesterday นะคะคุณพ่อพี่มอสปฏิพันธ์ก็มาด้วยเหมือนกัน
สายลูกทุ่งก็มีจ๊ะอาสยามลาล่าลูลูค่ะว่าแล้วค่ะ
แล้วก็เลยขอดึงตัวหนุ่มสาวทีมบอร์ดคาร์ดวิกพระรามสี่มาถามถ่ายถึงความรู้สึกค่ะ
ที่วันนี้ได้มาร่วมงานนะคะแล้วก็มายินดีกับเศรษฐีใหม่ค่ะ
น้องนะคะน้องเด็กหญิงธัญญานุษย์ลาดแลนด์จังหวัดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ผู้โชคดีได้รับเงิน สิบ ล้านบาทเด็กหญิงธัญญานุชลาดเลงค่ะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ความยินดีด้วยนะคะกับทุกคนค่ะ
ตอนแรกผมเชียร์บาซิลครับแล้วคราวนี้ก็มาเชียร์ฝรั่งเศส
ตอนเขาชนะแล้วนะไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
มีครับมีครับที่บ้านส่งไปเต็มเลย
ไม่เคยเห็นปรายศนียบัตรเป็นภูเขาขนาดนี้
ตะลึงมากครับไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้

เงินล้านนี้ก็ไปทำอะไรที่ดีนะคะ

ดีด้วยจริงตอนที่เราไปถึงเราสองคนก็ไปนะไปถึง
เขากำลังประกาศรายชื่อคนที่ได้รับเงินสิบล้านบาทด้วยเหมือนกัน

อยากถามน้องว่าน้องได้เงินแล้วจะเอาไปทำอะไร

นะยังไงก็ใช้เงินอย่างมีสตินะคะยินดีด้วย
ถ้าเกิดว่าติดตามไทยรัฐไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์หรือว่าไทยรัฐทีวี

ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ